พาไปเที่ยวดีกว่านะพักเรื่องโคเอาไว้เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดบึงกาล
มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
โอ้โห เมาจ้า
ขอบคุณมากครับไม่ว่าอะไรต่อมีอะไรที่คุณเคยเห็นมาแต่ก่อนนี้
ผมว่าที่นี่สวยจริงบอกเลยว่ามันสวยงามปานสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นดาวดึง
ภาพที่คุณเห็นนี่คือภาพมุมสูงของน้ำตกหาดวิมารทิพย์นะครับ
อยู่ที่ตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

คุณผู้ชมรู้ไหมสถานที่นี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะ
คือเป็นสถานที่ที่นิยมคู่ขนานไปกับถ้ำนาคาที่เราเคยนำเสนอ
ที่ลักษณะเหมือนงูอะ เออเก็ดงูไง นั่นแหละนั่นแหละ
ทีนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยว
เขาก็พากันไปเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้กันมากเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าสายประชนภัยไม่ควรพลาด
เลาะโขดหินน้อยหินใหญ่กว่าจะถึงตัวน้ำตกนะฮะ
ซึ่งน้ำตกตาดวิมารทิพย์มีทั้งหมดกี่ชั้นรู้ไหม
กี่ชั้นล่ะคะคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด

ไปบนนั้นก็จะเจอพี่เจนะฮะ

เอ้าก็ทั้งหมดมันมีเจ็ดชั้นแล้วสูงประมาณสักร้อยเมตรครับ
ส่วนชั้นที่เปิดให้นักท่องเที่ยวไปเล่นได้

ขึ้นไปชั้นเจ็ดอุ้ยมันหวาดเสียว

แค่ชั้นสามเนี่ยก็ปลอดภัยพอเล่นได้แล้ว
แล้วที่แปลกตาคืออะไรรู้ไหม อะไรล่ะคะ?
นักท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเจอกับหินก้อนนี้

เออเหมือนเต่าเขามีความเชื่อว่าโอ้นี่น่าจะเป็นพญาเต่านะ
เออก็เลยยกมือกราบไหว้ก่อนมันเป็นความเชื่อ
ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ยังไงซะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันไปเที่ยวกันได้
น้ำตกตาดวิมารทิพย์แห่งนี้นะ
เอาล่ะไปแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าช่วงนี้กำลังดี
เพราะว่าเป็นช่วงที่สามารถมีน้ำให้เล่นได้
ก็คือช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมเท่านั้นนะจ๊ะ
ว้าวเป็นช่วงหน้าน้ำไปเที่ยวน้ำตกนี้ดีเลย
แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องอันตรายด้วยนะคะ
เรื่องของฝนตกแล้วก็อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะ